น้องใบตองมีอะไรคะวันนี้

คือบางที่เนี่ยอากาศยังหนาวเย็นอยู่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
หลายคนก็อยากจะหาของกินอะไรที่มันร้อน

เขากินไส้กรอกย่างร้อนๆเลยจ้า
โอ๊ยเดี๋ยวคุณ

เนี่ย หมอกหรือฟันคะคุณค่ะ

สงสารเหงือกและกระพุงแก้มนิดนึงค่ะคุณ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าผู้พองไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
นี่ ไม่รู้จะพูดยังไง
มันเป็นที่มาของคำว่า
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เพราะมันร้อนเหลือเกินค่ะคุณ

ทานน้ำก็ไม่ช่วยดับความร้อนแล้วล่ะค่ะตอนนี้

เป่าก่อนนิดนึงอย่าเพิ่งกลืนลงไป
โอ้โหสงสารไปถึงกระเพาะลำไส้คุณพี่เลยทีเดียวนะ
นี่คุณ เอาจริง
ถ้าเกิดว่าอาหารที่มันร้อนอยู่ก็พักไว้แป๊บนึง
ก็เข้าใจว่าอยากจะกินของร้อนแต่มันร้อนเกินไป

เขาก็ทำคลิปออกมาเพื่อความบันเทิงแหละคุณผู้ชม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของพระที่ห้อยคออยู่หรือเปล่า
ถึงมีอะไรควันไหลออกมาจากปากได้
แต่ก็ไม่ใช่หรอกเอาจริงก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันเนาะ